อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
สวัสดีครับรายการเล่าสู่กันฟังมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ

โอ้โหวันนี้มีข่าวมากมายมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ

ข่าวเที่ยวข่าวกินข่าวฟินข่าวอะไรต่าง
มีมาฝากคุณผู้ชมกันเยอะเลยนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้หลายคนเริ่มเดินทางท่องเที่ยวกันแล้ว

บรรยากาศก็เป็นใจเหลือเกินอากาศก็ดีเหลือเกิน
แต่การท่องเที่ยวการเดินทางต้องระมัดระวัง
เพราะว่ามาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดจริง
และมีคลิประทึกที่เห็นต่อหน้าต่อตาเลย

ที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่ถนนสายยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดม

ก่อนถึงปั๊มน้ำมันปอตทนะครับ
คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพอุบัติเหตุชัดเจนเลยนะ
ว่ารถคันหน้าเสียหลักแล้วก็ตกร่องกลางถนน
จากนั้นนะครับก็มีการสะบัดผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถกระบะ
กระเด็นตกมาที่กลางถนนนะครับ
รถคันหลังเบรกไม่ทัน
แล้วก็ไปทับเด็กชายเอกชัยคนชุมอายุสิบเอ็ดปีจนเสียชีวิต
ส่วนอีกคนที่เป็นผู้ใหญ่นะฮะที่ถูกสะบัดตกลงมากลางถนนเหมือนกัน
คนนี้รอดมาได้อย่างหุดหวิดนะครับ
จากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำนายเช่าคนขับรถกระบะที่เทกระจาดเนี่ยนะครับ
เขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบอกว่าพาครอบครัวไปทำบุญที่เขาใหญ่
ขากลับพอมาถึงที่เกิดเหตุรู้สึกวูบนะครับ
แล้วมารู้อีกทีคือรถตกร่องกลางถนนและเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวแล้วนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บคนหนึ่งก็คือนายประเชือนนกจีบอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามคนที่นั่งท้ายรถกระบะ
แล้วก็ตอนเกิดอุบัติเหตุนั้นเขาถูกเทกระจาดอยู่กลางถนนแล้วก็รอดชีวิตมาได้หวุดหวิดเนี่ยนะครับ
ได้รับความเสียหายหม้อน้ำแตกจอดอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุอีกหนึ่งคันครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับน่าจะเกิดจากรถคันหนึ่งซึ่งเป็นรถขนต้นไม้
ทีนี้รถขนต้นไม้นี่แหละครับที่เป็นรถที่เสียหลักก่อนแล้วก็ทำให้รถคันข้างหลังเนี่ยเข้าไปชน
จากนั้นมันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่รถคันที่มีคนนั่งท้ายรถกระบะสามคันเนี่ยนะฮะ
ต้องหักหลบแล้วก็เสียหลักตกร่องกลางถนนจนกระทั่งสะบัดคนท้ายรถออกมาบนท้องถนนแบบนี้นะครับ
แล้วก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุสลดเหมือนกัน
คุณป้าขายลอตเตอรี่ขี่รถจักรยานยนต์มาและกำลังจะกลับรถนะครับ
แต่คุณป้าคงไม่ทันระวังและอีกฝั่งหนึ่งก็มีรถกระบะตู้ทึบเนี่ย
ขับมาเร็วเหมือนกันจนเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ประทึกนี้
ทำให้คุณป้าขายลอตเตอรี่ที่ขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตทันทีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณไฟแดงถนนสุขสวัสดิ์ปากซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบเก้าทับ
ที่ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายก็คือนายป้อมใบมากอายุ สามสิบหก ปี
คนขับรถกระบะส่วนผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งราย
ก็คือคุณป้าแพรพันธ์สินอนันต์นะครับ
เนื่องจากศีรษะไปฟาดกับขอบฟุตบาทอย่างแรง
แล้วก็ร่างก็ถูกรถจักรยานยนต์ของคุณป้าทับนะครับ
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็เห็นว่ารถของผู้ตายขับมาตามถนนสุขสวัสดิ์ขาเข้ากรุงเทพ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้จอดรอบริเวณแยกไฟแดง
ก่อนที่พยายามจะขับข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม
ขณะที่รถบรรทุกที่วิ่งมาตามสามแยกพระประแดง
่งหน้าไปอำเภอพระสมุทรและมาด้วยความเร็ว
ทำให้เบรกไม่ทันนะครับก็เลยชนเข้าอย่างจัง
จนเกิดเป็นเหตุสลดครั้งนี้นะครับ

เป็นรถจักรยานของคุณยายคุณยายปั่นข้ามถนน
แล้วท้ายที่สุดถูกรถชนนะครับ

ภาพเอาไว้ได้นะครับเป็นภาพที่รถจักรยาน

อยปั่นข้ามถนนณจุดกลับรถ
อยู่ก็มีรถที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชน
จนร่างของคุณยายชะดาธานผู้เสียชีวิต

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพไซน้อยจังหวัดนนทบุรี

รถยนต์กระบะชนรถจักรยานมี
ผู้เสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนบางกรวยไซน้อย
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ

ก็พบร่างของนางชะดาธานธันวาพักดีอายุหกสิบหกปี
ใกล้กันนั้นก็พบรถจักรยานของผู้ตายล้มอยู่นะครับ
มีรอยชนทางด้านซ้ายห่างไปสามสิบเมตรนะครับ
โดยมีนายวัชรวิทย์แก้วแกมศรีอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นคนขับนะครับ
โดยคนขับรถกระบะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เขาขับรถมุ่งหน้าบางบัวทอง
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นช่องทางกลับรถ
อยู่ก็มีรถจักรยานขี่ตัดหน้านะครับ
ทำให้เขาเบรกไม่อยู่พุ่งชนรถจักรยานดังกล่าวครับ
เหตุการณ์นี้นะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้

แต่ตำรวจก็ต้องนำตัวนายวัชรวิทย์แก้วแกมศรีเนี่ย
ไปสอบสวนแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ

ขับรถต้องไม่ประมาทด้วยนะครับ
ทีนี้มาช่วยกันจับโจรหน่อยโอ้โห
โจรคู่นี้ทั้งดึงทั้งรั้งทั้งผลักทั้งอะไรต่างนานา
กับตู้เติมเงินแล้วก็ตู้เติมน้ำมัน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยล่ะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
แล้วก็วงจรปิดสามารถจับภาพสองคนร้าย

แล้วก็มางัดตู้เติมเงินแล้วก็ตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญ

งัดตู้เติมเงินเขตวิเชียนบุรีวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน

เป็นตู้เติมเงินหน้าร้านเจเจไก่สดนะครับ
บ้านเล็กที่เก้าหมู่สิบตำบลสระประดู
เป็นตู้ที่สองวงจรปิดจับภาพคนร้ายได้

ตู้เติมเงินนี้เป็นของเจ้าของร้านขายไก่สดนะฮะ
แต่ในคืนเกิดเหตุไม่มีใครนอนอยู่ที่ร้านครับ

คนร้ายเนี่ยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นแหละครับ
และพยายามช่วยกันทั้งผลักทั้งโยก
ทั้งดึงทั้งรั้งตู้เติมเงินแบบนี้
ให้หลุดจากพุกที่ยึดกับพื้นถนนนะครับจนในที่สุดตู้เติมเงินเนี่ย
ล้มพังลงมากับพื้นเลยแต่เป็นจังหวะเดียวกันกับสัญญาณการขโมยดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหมฮะตื๊ดอะไรแบบนี้นะครับ
จนทำให้คนร้ายทั้งสองคนตกใจก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปไม่ทันได้เงินภายในตู้เติมเงินนะครับ ห่างออกไปอีกประมาณสามกิโล
ตรมีอีกเหตุหนึ่งคือตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญก็ถูกคนร้ายงัดเอาเงินไปจนเกลี้ยงตู้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกัน
กับที่ไปงัดตู้เติมเงินของร้านขายไก่สดนี่แหละครับ
ล่าสุดผู้เสียหายทั้งสองรายสองเจ้า
ได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสพวิเชียนบุรี

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่ฮือฮามาก
แล้วก็ประทับใจมากนะครับเพราะว่ามีคนหอบเงินไปแสนกว่า
เอาไปซื้อทองแต่เชื่อไหมฮะว่าเงินที่หอบไปเนี่ย
เป็นเหรียญทั้งนั้นเลยเป็นเงินที่เขาเก็บหอมรอมริบ
ซึ่งเป็นคลิปขณะที่สามีภรรยาคู่หนึ่งใช้รถเข็นสินค้าของห้างนี่แหละครับ
ซึ่งเข็นถุงบรรจุเงินเหรียญชนิดต่างหลายถุงเลย
มาที่ร้านทองอึ้งเฮงหลีสาขาศูนย์การค้า
ช่วยกันนับเหรียญใช้เวลานับกันอยู่นานแล้วฮะสามชั่วโมงนะครับ
นับได้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
หลังจากนั้นลูกค้าก็แจ้งความประสงค์ที่จะขอซื้อทองรูปภัณฑ์
เป็นสร้อยคอทองคำหนักสี่บาทครับ
พอเรื่องนี้ฮือฮาอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
หลายคนก็ชื่นชมพนักงานร้านทองที่สละเวลาช่วยกันนับเหรียญหลายชั่วโมงเลย
แต่หลายคนก็มองไปถึงคุณลุงคุณป้าล่ะครับ
ที่ค่อยเก็บหอมรอมลิฟต์จากอาชีพขายกล้วยทอด

และสามารถนำมาซื้อทองน้ำหนักถึงสี่บาทได้นะครับ

เป็นงานแต่งงานที่ไม่ธรรมดา
และส่วนใหญ่เวลาเขาแห่ขันหมากกันมา
เขาก็ใช้ต้นกล้วยธรรมดาธรรมดาเนี่ยใช่ไหมครับ
แต่งานแห่ขันหมากครั้งนี้
ใช้กล้วยด่างแดงอินโด
หรือว่ากล้วยด่างทัพทิมสยามนั่นเอง

นี่แหละฮะเป็นต้นกล้วยด่างแดงอินโด
ที่ถือเอามาเป็นสินสอดทองมั่นด้วยนะครับ
นี่ครับบ่าวสาวชาวสกลนครฮะ
เข้าพิธีวิวาสุดชื่นมื้น
ท่ามกลางญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายนะครับ
และการแต่งงานครั้งนี้ไม่ธรรมดา
เพราะเป็นการแห่ขันหมากด้วยกล้วยด่างแดงอินโด

ตีราคาไว้ที่ สองล้านบาทครับ

แล้วก็ทองน้ำหนักห้าบาทด้วย

จะเห็นครั้งแรกที่ใช้กล้วยราคาแพงแบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านโพนบกที่ตำบลบ้านแป้นอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับ
ซึ่งจัดพิธีมงคลสมรสระหว่างนางสาวปนัดดาและก็นายปัณพัฒน์เตสิทธนกรหรือว่ามอส
แล้วก็บรรดาเพื่อนก็ฮือฮาพูดถึงแต่ต้นกล้วยด่างแดงอินโดเนี่ยนะครับ
เพราะถือเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่เอามาอยู่ในขบวนแห่ขันหมากแล้วก็ที่สำคัญถือว่าเป็นสินสอดทองมั่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ไปดูอีกงานแต่งคุณผู้ชมฮะเห็นงานแต่งนี้ก็จะแปลกตาเพราะเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ใช่คนแต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นตัวอะไรโอ้โหมีพิธีครบครันแบบนี้นะครับ
เจ้าบ่าวมาแล้ว

เคลียร์กับมอนกัน
นี่ฮะข่าวนี้ต้องเอาใจทาสแมวกันหน่อยนะฮะภาพที่เห็นคืองานแต่งของคุณฮะเก๋าและคุณสกาวเขานะครับเป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวแมวเหมียวที่ทาสแมวฝ่ายเจ้าบ่าวยกขบวนขันหมากสู่ขอเจ้าสาวตามประเพณีไทยเลยนะครับก็มีขั้นมีตอนมากมายไม่ว่าจะเป็นการขนสินสอดทองมั่นแต่สินสอดของเขาเนี่ยเป็นอาหารแมวไม่ว่าจะเป็นอาหารเปียกแล้วก็เป็นขนมแมวด้วยนะครับพอเสร็จพิธีแขกในงาน
ก็ร่วมกันทานบุฟเฟ่ค็อกเทลแมวฮะก่อนจะส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าสู่เรือนหอตามประเพณีครับ โดยงานเลี้ยงนี้จัดขึ้นที่โรงแรมนะคุณ โรงแรมแมว วากะคิมิ Cat Hotel and Spa นะครับ ตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบสองทับสี่สิบแปด ถนนธรรมบูชา ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ถือว่าเป็นงานแต่งงานแมวหนึ่งเดียวในประเทศ
บรรยากาศฮะเป็นไปด้วยความอบอุ่นแล้วครับ ทีนี้ต้องถามคุณแม่ของเจ้าสาวแมวเหมียว ก็คือคุณทิติพร แล้วก็เธอเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมแมวนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอทำธุรกิจรับจัดอีเวนต์

ก็เลยเริ่มจัดงานให้แมวเหมียวบ้างละครับ

แล้วเขาอยากมีงานอะไรต่างนานาให้แมวนะครับ
ไม่ว่าจะงานวันเกิดงานแต่งแมวเหมียว
ก็มีลูกค้าเริ่มสนใจจองคิวจัดงานกันมาบ้างแล้วนะครับ

ที่ริเริ่มเป็นเจ้าแรกของประเทศเลยนะฮะ
ต่อกันที่เรื่องของแมวเหมียวกันบ้างคราวนี้
ไปดูน้องแมวขี้อ้อน
คุณยายไปไหนหนูไปด้วย
แต่ไปแบบไหนให้คุณผู้ชมไปดูภาพของความน่ารักกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะน้องเหมียวขี้อ้อน
ขึ้นหลังคุณยายออกเที่ยวเป็นเพื่อนคลายเหงานะครับ
นี่ฮะคุณยายทองคำแป้นกลัด

น้องเหมียวพร้อมทันทีกระโดดเกาะหลังไปด้วย
ทุกครั้งที่คุณยายขยับตัวเลยนะครับ
เรียกว่าน้องเหมียวเป็นเงาที่ตามตัวคุณยายเลย
โดยน้องเหมียวตัวนี้ชื่อว่าเจ้าก้อนทองนะครับ

เวลาว่างนะฮะก็จะมานั่งเล่นกับเจ้าก้อนทองเป็นประจำเลย
คุณยายทองคำเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านของยายอยู่ติดนาข้าว

ยายก็เลยอยากหาแมวมาเลี้ยงไว้เพื่อคอยไล่หนูไล่งูนะครับ
หลานชายยายก็เลยไปขอแมวจากเพื่อนบ้านมาเลี้ยง
แล้วก็ทีนี้ด้วยความน่ารักด้วยความขี้อ้อนของมันนะฮะ
คุณยายก็เลยรักเป็นพิเศษเลยนะครับ
คุณยายทองคำเล่าให้ฟังบอกว่าตั้งแต่มีเจ้าก้อนทองมาอยู่ด้วย

ภาษาคนแก่เนี่ยนะปกติก็จะเหงา
แต่เจ้าก้อนทองก็จะทำให้ยายคลายเหงาไปได้
ครับ โอ้โหคุณผู้ชมฮะน่ารักจริงนะครับ
เวลามีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนแบบนี้ก็จะไม่เหงานะฮะ
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวอีกที่หนึ่งที่นี่เรียกว่าทุ่งกระเจียวฮะ
ตามธรรมดาเราจะได้ยินทุ่งดอกกระเจียวใช่ไหมแต่คราวนี้ผมพูดไม่ผิด
ไปดูทุ่งกระเจียวนี้กันนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะเขินอายหน่อย
โดยเฉพาะสาวเนี่ยนะแต่ก็เดินเข้าไปในทุ่งกระเจี๊ยวยักษ์
เพื่อเก็บภาพเป็นที่ระลึกภายในสวนไตรเทพนะครับ
โดยเจ้าของสวนผู้เนรมิตทุ่งกระเจียวยักษ์เล่าให้ฟังเลย
บอกว่าเขาสร้างสวนแห่งนี้จากจินตนาการ
เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนไทยและชาวต่างชาติได้ตื่นเต้น
โดยสาวที่เข้ามาถ่ายภาพเนี่ยโอ้โหหัวเราะกันคิกคักเลย
มีป้ายข้อความระบุไว้แบบนี้ครับ
บอกว่าทุ่งกระเจี๊ยวเกิดขึ้นหลังจากลาโฮเน่
ถูกเทพเจ้าแยกชิ้นส่วนเพราะความผิด
ฐานที่ลาโฮเน่ไปปล้นพลังชีวิตและเที่ยวข่มขืนไปทั่ว
ดังนั้นอวัยวะเพศของลาโฮเน่ก็จะถูกตั้งประจานในลานศิลา
แล้วก็ตั้งไว้หลากหลายมากมายแบบนี้
เรียกว่าเป็นทุ่งกระเจี๊ยวนั่นเองนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นตำนานที่เจ้าของสวนผู้สร้างเนี่ย
เขาเปิดเผยเขาเล่าจินตนาการให้ฟังนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะไม่ต้องเขินต้องอายกันแล้วฮะ
อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสจินตนาการ
ภายใต้สวนแห่งนี้เนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่
อยู่ติดกับลำน้ำพองนะฮะที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
บรรยากาศร่มรื่นเหมาะแก่การมาพักผ่อน
ก็เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะฮะ
แม่ก็บอกแล้วว่าข่าวนี้ก็จะเขินอายหน่อยนะ

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพักกันครู่เดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปร้านเสริมสวยร้านนี้เข้าไป
นอกจากจะสวยเรื่องของผมเผ่าแล้วยังสวยทางใจได้อีกด้วยนะฮะ
ทางใจแบบไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะครับ
กลับเข้ามาสู่เล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะ
พาไปเที่ยวในสถานที่แปลกกันบ้าง

และพาไปวัดแต่เหมือนได้ไปร้านกาแฟ
คุณผู้ชมอาจจะเกาหัวแล้วเอ๊ะยังไง
สถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้คือยังไงกันแน่นะครับ
บรรยากาศภายในร้านนะฮะอย่างที่บอกไปคล้ายสารเจ้าเลย
มีพระพุทธรูปมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเต็มร้าน
แล้วพอเข้าไปแล้วก็จะรู้สึกแบบอารมณ์เย็นขึ้นมาทันทีนะครับ
เพราะมีการเปิดเพลงเป็นบทสวดมนต์ทิเบส
ให้ลูกค้าได้ฟังได้ซึมซับกันด้วยนะครับ

ก็คือคุณเปิ้ลทาแก้วเป็นช่างเสริมสวยวัยสามสิบแปดปีนะครับ

เกิดจากที่เธอนั้นมีความเชื่อและมีความศรัทธา
เนื่องจากเธอกินเจแล้วก็ชอบทำบุญนะครับ
มีความเชื่อเรื่องของฮกลกซิลเฮ่งเจีย
เจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิม

ก็เช่ามาบูชาที่ร้านแล้วชีวิตดีขึ้น
กิจการการค้าเจริญรุ่งเรือง
ประสบความสำเร็จในหลายเรื่อง
ทีนี้ฮะก็เลยเช่าบูชาเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
เธอก็เลยเปิดร้านเสริมสวย

และภายในร้านก็จะเปิดเพลงบทสวดมนต์ทิเบต
ให้ลูกค้าได้ฟังแบบเย็นใจสบายใจกันนะฮะ
ใครสนใจก็สามารถแวะไปที่ร้านเสริมสวยได้นะฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
จากเข้าร้านเสริมสวยที่บรรยากาศคล้ายกับวัดคล้ายกับสารเจ้า
คราวนี้พาไปเข้าวัด
แต่จะได้บรรยากาศเหมือนร้านกาแฟ
และได้ริมรองกาแฟรสพระธรรม
นี่ครับที่วัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่นี่นอกจากจะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม
ยังมีร้านกาแฟแม่มณีตั้งอยู่ในวัดด้วย

ที่สำคัญคนที่ทำกาแฟเป็นพระเนรของวัดแหละครับ
พระเนรผลัดเปลี่ยนกันออกมาทำกาแฟสดแล้วก็เครื่องดื่มหลายชนิดนะครับ
โดยทางวัดได้เปิดให้บริการแก่ญาติโยมที่เข้ามาเที่ยวชมภายในวัด

แล้วก็ชมวิวที่สวยงามของวัดไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะพาไปวัดอีกที่หนึ่ง
คุณผู้ชมไปเห็นแล้วจะแบบโอ้โหตาโตเลยนะครับ

โบสถ์หรือว่าพระอุโบสถที่งดงามหลังนี้
เป็นไม้ล้วนแล้วก็รวมมูลค่าของพระอุโบสถนี้
ก็คือประมาณแปดสิบล้านบาทครับ

ที่วัดพุทธวนาบรามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็น
ที่ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
นักท่องเที่ยวต่างพาครอบครัวมาทำบุญไหว้พระ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
ให้ชีวิตมีแต่ความร่มเย็นนะครับ

ซึ่งเป็นไม้สักทองขนาดใหญ่
เสาเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองต้นคุณผู้ชม
ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ

ประกอบด้วยไม้แดงไม้ประดู่

มูลค่ารวมแล้ว แปดสิบ ล้านบาทนะครับ
แล้วก็หอประคังสร้างจากไม้สักขนาดใหญ่อลังการแบบนี้

เป็นพระอุโบสถเสาไม้ตะเคียนวัดป่าวังน้ำเย็น
ใช้เสาไม้ซุงรวมสามสิบสองต้น

ค่าก่อสร้างสำหรับพระอุโบสถเนี่ย

ถือว่าเป็นพระอุโบสถไม้สองชั้น
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยล่ะครับ
จุดเด่นของวัดป่าวังน้ำเย็น

ก่อสร้างจากไม้ทั้งสิ้นเลยนะครับ
ก็ด้วยฝีมือจากช่างซึ่งมีความวิจิตรบรรจง
แล้วก็เป็นวัดที่มีความสวยงามอลังการจริง
ส่วนคุณผู้ชมนะที่อยากไปเห็นความอลังการ
ความงดงามของวัดพุทธวนาบรามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้นะครับ
เพราะเขามีมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
ใครอยากจะไปกราบไหว้นามัศกาลพระรวมถึงไปเยี่ยมชม
สามารถสอบถามรายละเอียดก่อนนะฮะก่อนที่จะเดินทางไปนะครับ
ตามช่องทางที่ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอของรายการนี่แหละนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะวันนี้เล่าสู่กันฟังเนี่ยนำเสนอหลายเรื่องแล้วนะครับ
ดูเวลาแป๊บเดียวในห้าโมงเย็นแล้วหมดเวลาของรายการ
แต่ว่าภาพปิดท้ายของเราเป็นภาพที่สวยงามจริง
พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูทะเลหมอกสามแผ่นดิน
ก็คือไทยลาวแล้วก็พม่างดงามขนาดไหนช่วงหน้าหนาวแบบนี้

ส่วนพรุ่งนี้เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีสี่โมงครึ่ง

วันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง